ที่เธอบอกว่าเธอถูกบินเรียกเก็บค่าบริการ
หมายเลขโทรศัพท์สองเลขหมายกว่า สี่แสนบาท

ได้นำบัตรประชาชนตัวจริงไปจดทะเบียนทั้งสองหมายเลขค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้กศธชก็เลยมีการเชิญทั้งสองฝ่ายมาหารือ

นางสาวจงจิตอยู่ไพรชี้แจงต่อสื่อมวลชนทั้งน้ำตา

เพราะว่าทำงานอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์
ส่วนช่วงที่มีการใช้บริการที่ฟิลิปปินส์

ได้เดินทางกลับมารักษาโรคปอดอักเสบที่ไทย
ฟังเสียงนางสาวจงจิตผู้เสียหายค่ะ
คุณมีการตรวจสอบตรงไหนจุดไหนนะคะ ที่คุณสามารถยืนยันได้จริง ๆ ว่าดิฉันไปทำการเปิดเบอร์จริง ๆ ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดิฉันขอรบกวนความเป็นธรรม
นายนรพลรัตนสมาหาร
ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานรัฐกิจสัมพันธ์
ยืนยันว่าจะเดินหน้ากระบวนการฟ้องร้อง

เพราะมีหลักฐานการนำบัตรประชาชนตัวจริง
มายื่นจดทะเบียนทั้งสองเลขหมายค่ะ
ที่ผ่านมาได้แจ้งเตือนยอดค่าบริการไปที่ลูกค้าแล้ว
แต่ลูกค้ายืนยันว่าขอใช้บริการต่อไป
ค่าบริการเพิ่มขึ้นมาเป็นกว่า สี่แสนบาท

ซึ่งลูกค้าเองก็ได้เคยติดต่อขอชำระค่าบริการทั้งหมด
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพัน
แต่สุดท้ายกลับมาปฏิเสธการชำระหนี้ในภายหลัง
ซึ่งศาลได้กำหนดนัดวันสืบพยานในวันที่ ห้า กันยายนนี้ค่ะ